ช่วงชิมสนั่นทอล์กสนุก สนับสนุนโดยปีใหม่นี้ให้กันด้วยใจให้กันด้วยแบรนด์
อ้าวฝีมือน้องโก้น้องโก้ชิมหน่อย
เหรอแม่พูดไป ฝีมือใครฝีมือใคร

แต่ขอโทษวันนี้คุณผู้ชมขอโทษว่าพลาดไอ้น้ำ น้ำมะขามเปียกไปนิดหนึ่ง
แต่ก็อร่อยนะเมื่อกี้ชิมแล้วก็ยังอร่อยอร่อย
จริงหรือเปล่า ดูเสียงมันแบบอร่อยจริงจังเลย นี่นี่จะ
อร่อยจริงเพราะพี่เป็นคน ชอบทานต้มส้ม ปั๊บอืม

ไม่กินพริกเยอะๆล่ะตัวเองอะฟาดลงมาเองอะ

คุณแม่ เอาตรงๆเลยนะ อืม

เขาไม่ได้ไม่ได้ราดเป็นน้ำข้าวต้ม

แต่นี่ขึ้นกับรสนิยมของลิ้นของเรา

แต่ว่ารสชาติสามรสชาติต้องเสถียร
ใช่ต้องอยู่อย่างเงี้ยอยู่นิ่งๆ

พอพูดถึงสามรสชาติเสถียรชีวิตคุณนะเสถียรหรือยัง

นเอาย้อนย้อนมาดีกว่า

ก็ กระท่อนกระแท่นครับ

ชีวิตของการที่เราจะคบกับใครสักคนหนึ่ง
มันก็ต้องปรับ มันก็ต้องจูน
เราไม่รู้ว่าพื้นฐานของชีวิตเขามีมายังไง
เขาก็ไม่รู้พื้นฐานชีวิตเรามีมายังไง
ต้องมาจูนกันว่าเฮ้ยคุณชอบอะไรผมชอบอะไร

ครอบครัวเขา ครอบครัวเรา พอคบกันได้ไหม อ่าอัน นี้ก่อน คบกันได้เพราะว่า ครอบครัวเขาหนูก็ไปหาไปมาหาสู่แม่เขา
สบายหนูก็ไปเยี่ยมอะไรอย่างเงี้ย แม่หนูทำกับข้าวกินที่บ้านเขาก็มากินข้าวกับแม่หนู อ่า

พื้นฐานโอเคได้กัน
แต่เวลาเราอยู่ด้วยกันอันตอนนี้ถือว่าอยู่ด้วยกันไหม

อาทิตย์หนึ่งโก้ทำงานเยอะมากอะครับ
มีเวลาให้กับความรักเท่าไหร่

หมายความว่าเช้าบางทีเราออกเช้า

เราก็ตื่นเช้าสักหกโมงเจ็ดโมง
เราก็ไปรับเขาแล้วไปส่งที่ทำงาน

เราก็แล้วแต่ไปไปอัดครัวคุณต๋อย

ก็ถือว่าชีวิตตอนนี้มีความสุข นะคะ

ก็สามสิบหกแล้วแม่ก็อยากจะวางแผนชีวิตเหมือนกันว่า
อีกสองปี ก็

ทีนี้งานน่ะเยอะมากมายเหลือเกิน

แม่สงสัยคำว่าห่างมากๆ ถูกไหม
แต่ก็บอกตลกเจ้าชู้คุณเป็นคนเจ้าชู้ไหม ไม่

ทั้งชีวิตหนูรู้จักผู้หญิงแค่สามคนเอง
คือคนแรกก็คบมาสี่ปี
คนที่เพิ่งเลิกกันไปก็คบกันสิบสองปี
แล้วก็คนปัจจุบันเกือบสองปีปีกว่า

คบกันมาสามสิบเจ็ดปีเลย โอ้

มีผู้หญิงสี่คนในชีวิตคนแรก
ถ้าสามสิบหกต้องครบก็สามสิบเจ็ด

แล้วคนอายุสามสิบเจ็ดปีที่คบกันมาเนี่ย

ตอนนี้ก็ย่าง ย่างเขาเจ็ดสิบสองหรือเจ็ดสิบสามจำไม่ได้
อายุเยอะแล้ว ยังสาวอยู่แต่ว่าแข็งแรง ยังสาวอยู่
คือหนูมีหนูมีการวางแผนที่
หนูซื้อบ้านให้แม่เนี่ย

แม่ก็วันดีคืนดีก็นอนอยู่ยอดไม้

หนูปลูกต้นไม้เยอะที่บ้านเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยบางทีแบบแม่แก่แล้วเมื่อก่อนแม่เป็นคนทำงาน
ให้แม่แบบหยุดไปเลยเราก็แบบวันแม่จะกวาดใบไม้มาสามรอบ
สิบถุงปุ๋ยแม่บอกโอ้แม่ขวัญแม่ขวัญไม่ไหวเลยลูกเอ้ยแม่เผาได้ไหมเนี่ย
ไม่แต่ดีนะทำให้เขามีความสุขเขามีกิจกรรมทำใช่
แต่คุณทำเยอะมากอะ ละครก็ทำใช่ไหม
ไปทำใครได้ข่าวไปทำกับคุณ

ไปไม่ไม่ไม่ไปไปคิดในใจพูดคนเดียว

ก็คือทำละครส่งใช่ครับ

แต่ว่าหนูอยากเปิดโอกาสให้กับเด็กที่บางทีแบบว่าเขาไม่มีโอกาส
แล้วก็ ถ้าเด็กคนไหนที่มีโอกาสสามารถเลี้ยงดูครอบครัวเขาได้
เราเคยเป็นเด็กคนนั้นที่เราอยากได้โอกาส
เราก็ถึงบอกเอ้ย มาเรียนโรงเรียนสอนการแสดงเรา
แล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยในวงการบันเทิงก็มีเด็กจากโรงเรียนหนูเยอะหลายคนนะครับ
ก็นั่นสิก็เด็กอาจจะมาไม่เยอะเพราะคอร์สแสนห้า
มันก็ โอ้โหเจ็ดพันแปดพันเองครับผม

ทุกอย่าง มีมี แสดงมีร้องเพลงไหม

คือเป็นคอร์สที่หนักจริงๆคือคอร์สการแสดง
เพราะ ของเราโรงเรียนเราแหละคือเรียนแล้วต้องได้เล่น
แล้วหนูเนี่ยจากเริ่มจาก คือเริ่มจากค่อยๆ แทรกๆเข้ามาในวงการ

แล้วทำยังไงจนบัดนี้เป็นอย่างนี้เป็นที่รักของทุกคนเนี่ย
บางทีคนอยากสงสัยว่าทำยังไงโกะเป็นที่รัก
หนูว่าวงวงการนี้เนี่ยมันมีอะไรหลาย ๆ อย่างให้เรา ให้เราได้คิด ให้เราได้ศึกษานะครับ
วงการนี้แม่ก็อยู่มานานกว่าหนูแม่ก็น่าจะรู้คือหนึ่งที่อยู่ได้คือความจริงใจนะครับ
และที่สำคัญคือเราต้องไม่ทรยศ กับอาชีพของเรา

ทรยศในอาชีพของเราคือบางครั้งบางทีหนูเคยมีอยู่ครั้งหนึ่ง
แสดงหนังเรื่องหนึ่งแล้วแบบรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วไม่ได้ไม่แล้วก็เล่นเล่นเล่นเล่นไป
เขาบอกให้เล่นกี่ครั้งเราก็เล่นเหมือนเดิมเรื่อยๆไป
พอสุดท้ายเราไปดูในในภาพยนตร์
แล้วเรารู้สึกว่า เราทรยศคนดูอะ เราทรยศตัวเอง
ทำไมไม่ทำ เออกูเล่นได้ดีกว่านี้กูทำได้ดีกว่านี้แต่ทำไมณเวลานั้นทำไมเราไม่ทำ

สัญญาไว้เลยว่าต่อไปในอนาคตตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเนี่ย
ว่าหนูทำอะไรในวงการบันเทิงหนูจะไม่ทรยศคนดู
และไม่ทรยศหน้าที่และอาชีพตัวเอง
ระยะทางเนี่ยมันจะสอนเราว่า เราควรจะเป็นยังไงถ้าคิดจะอยู่ในวงการนี้
ถ้าจะอยู่อาชีพนี้นาน เราต้องทำตัวยังไง

คือแน่นอนมันมีมันมีคลื่นลูกเก่าลูกใหม่มา
อยู่ที่ว่าลูกใหม่เนี่ยจะทำให้ตัวเองเป็นคลื่นลูกเก่าที่อยู่ได้นานไหม
นี่ ระดับแม่เลยนะยาย่ายังฆ่าแม่ไม่ลง

เพราะแม่ชื่อยานี และแก่แก่

คิดทำอะไรอีกไหมโอ้โหนี่ทำมาชีวิตเยอะมากแล้ว

คิดจะทำไปเรื่อยครับจริงแล้วเนี่ย
อนาคตหนูมีวางแผนวางแผนว่าหนูอยากจะทำอะไรก็แล้ว
แต่เพื่อ สร้างจิตสำนึกให้กับคนไทย
โดยการที่สร้างจิตสำนึกให้กับตัวเราก่อน

หนูมีแต่ว่าตอนนี้ยังบอกไม่ได้ครับ อ้าว
เอาเป็นว่าคือโก้เป็นคนที่ต้องดูแลทุกคนน่ะ
ดูแลทุกคนที่แวดล้อม เอางี้ดีกว่าครับ

จะได้เป็นที่รักที่ใครเป็นเสาหลักของครอบครัวและคนรอบ ข้าง ขอบคุณครับ

นี่ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วนะ
นี่เลยกระเช้าแบรนด์เนี่ยคุณขา
แล้วก็นี่จากใจถึงใจนะใช้คำว่าจากใจ
แทนความขอบคุณความห่วงใยอะไรหลายๆอย่าง
อยากให้น้องมีความสุขมากๆแล้วก็สร้างแรง ของตัวเองให้ขึ้นมาเรื่อยๆ
แล้วก็สร้างเสียงหัวเราะให้ทุกคนตลอดไปค่ะ

ก็สนุกสนานกับน้องรักไปแล้วนะคะสำหรับปีใหม่ปีนี้อย่าลืมนะคะ
ส่งความห่วงใยให้กับคนที่คุณรักด้วยกระเช้าแบรนด์
ของขวัญที่ต้องเลือกด้วยใจเลยค่ะ มอบให้คนสำคัญของคุณ
แล้วต้องหาโอกาสพี่โก้ถ้าพี่โก้จะไปให้ใครต้องหาโอกาสไปเนี่ย
สวัสดีปีใหม่ด้วยตัวของ เราเอ่ งไปอวยพรไปแสดงความรักนะคะ ใช
ผานนี่ค่ะของขวัญของเราที่เราคัดสรรจากใจนะคะ
เป็นของขวัญที่ดูแลคนที่เรารัก กันทุกวันค่ะ
เคยกินแต่เด็กเวลากินโต๊ะจีนเนี่ยนะคะ
ตบท้ายเขาจะตบด้วยข้าวผัดสับปะรด